ที่เรื่องของแม่ไม้มวยไทยกันอยู่นะครับ
แต่ว่าคราวนี้จะพาไปร่วมพิธีไหว้ครูแม่ไม้มวยไทย
มวยชายาซึ่งเป็นมวยโบราณในจังหวัดสุราธานี
ก็มีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมพิธีไหว้ครู

จากโรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยต่างที่ชื่นชอบในศิลปะแม่ไม้มวยชายา
ก็พากันเข้าร่วมพิธีไหว้ครูมวยชายา
บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราธานี
เพื่อสักการะบรรพบุรุษมวยไทยค่ะ
ตั้งแต่นายขนมต้มเป็นต้นมาเลยนะคะ
พร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่
เห็นคุณค่าของศิลปะการป้องกันตัว

โดยเฉพาะมวยชายาเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเอกลักษณ์มวยของท้องถิ่นภาคใต้ด้วยนะคะ
สำหรับพิธีไหว้ครูมวยชายาเนี่ยนะคะจัดขึ้นโดย
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราธานีนะคะ

งานนี้มีชื่องานว่างานมวยไทยชายานานาชาตินะคะ
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นไหว้ครูอยู่นี่คือโตโนภาคินค่ะคุณผู้ชม

ถูกต้องแล้วขวัญใจของใครหลายคนด้วยนะคะ
หลายคนรู้กันดีว่าโตโน่เขามีพื้นฐานการต่อยมวยมาก่อน
ใช่แล้วก็มาร่วมงานครั้งนี้ด้วยนะคะโดยในงาน
ก็จะมีการรำมวยไทยในท่าพื้นฐาน
แล้วก็การรำมวยในท่าเฉพาะของมวยชายาด้วย
เพื่อให้เยาวชนเห็นคุณค่าแล้วก็ความสวยงาม
ซึ่งจะก่อให้เกิดการอนุรักษ์แล้วก็สืบสารนั่นเองค่ะ
อกจากนี้ก็ยังมีการโชว์แม่ไม้มวยไทย

ก็เมื่อสักครู่เป็นโตโนภาคิน
กับอดีตนักมวยชื่อดังเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะคะ
เป็นบรรยากาศภาพเห็นไหมสวยงามมาก

ที่เห็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบนี้
หันมาสนใจในศิลปะแม่ไม้มวยไทยของไทยเรา
ที่บางคนบอกว่าหลงลืมไปบ้างแล้ว
เราอาจจะไปเล่นมวยสากลกันเยอะขึ้น
แต่ว่ามวยชายามันเป็นมวยที่มีเอกลักษณ์มากของทางภาคใต้
คือในสมัยก่อนเนี่ยนะเขาใช้เป็นมวยสำหรับการต่อสู้ป้องกันตัวเลย
แล้วมันก็จะมีท่าสำหรับเวลาที่เราพาดล้มด้วย